เรื่องหนึ่งนะคะต้องตามต่อจริงโอ้โหเมื่อวานนี้เกือบวิ่งแทบไม่ทัน

แบมแบมก็อตเซเว่นมาเมืองไทยค่ะแล้วก็จัดแฟนมิตติ้งด้วยนะ
แล้วแฟนฟินกันทั่วหน้าเลยนี่หน้าหล่อขนาดนี้
ทำเอาสาวไทยใจละลายกันเป็นแถวเลย
มาร่วมกิจกรรมแฟนมิตติ้งเอาใจแฟนคลับค่ะ
ที่มาจับจองมือถือรุ่นใหม่แบบพิเศษสุดเลย
โดยภายในงานค่ะก็มีเหล่าอากาเซหลายร้อยคน
มารอต้อนรับพร้อมส่งเสียงกรี๊ดให้กำลังใจหนุ่มแบมแบมนะคะ
จนห้างเซ็นทรัลเวิลด์แทบแตกแทบแตกจริงๆคุณผู้ชมค่ะดูจากฟังเสียงเอานี่โอ้โห
งานนี้นักร้องดังก็จัดมินิคอนเสิร์ตเล็กให้ได้ร่วมสนุกกันด้วยนะคะ

โอ้โห โชว์ลีลาได้สุดยอดนี่มาคนเดียวนะ ยังเรียกเสียงกรี๊ดได้ขนาดนี้นะคะ

จากนั้นค่ะเจ้าตัวก็ร่วมเล่นเกมกับแฟนคลับผู้โชคดีอย่างใกล้ชิด
ทำเอาฟินกันไปทั้งงานเลยค่ะ

ฉันเป็นน้องคนนี้ฉันจะไม่ล้างมือเลยทีเดียว
นะคะ ขอดมกลิ่นติดๆไปจนสามวันเนาะเออนะคะ ดีจริงๆ
คือมากี่ครั้งก็น่ารักตลอดเลยนะคะสำหรับแบมแบมแล้วก็ได้รับการตอบรับ
แล้วก็ต้อนรับอย่างดีจากแฟนชาวไทยตลอดเลยนั่นเองนะคะ
ถึงตัวเจ้าตัวนะอยู่เกาหลีแต่ว่ามีผลงานพรีเซนเตอร์นะ
แฟนเนี่ยโอ้โหไม่เคยคิดถึงตลอดเลยนะคะ
มีผลงานมาให้เห็นตลอดเลยนะไม่เคยห่างหายไปไหนเลย
ใช่แล้วล่ะค่ะก็ติดตามกันได้เรื่อยเลยนะคะ
สำหรับน้องแบมแบมก็อตเซเว่นนั่นเองนะจ๊ะ